กลับมาพบกับรายการศึกสุดที่รักศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติกผสมแอคชั่นแบบหวานมันเสียว
ผ่านไปแล้วกับสองศึกและในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักนักแสดงมากฝีมือ
มาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้านกับศึกรักต้องอุ้มกันครับ

คนนี้เลยใช่ไหมคุณน้ำหวานดูแลเรื่องเงิน
เรื่องค่าใช้จ่ายที่บ้านเราต้องจ่ายอะไรยังไงบ้าง

ว่ายังไงครับคุณน้ำหวานคุณจะทำอะไรครับ
ก็เข้าบัญชีเลยค่ะเก็บไว้ เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูก
แล้วครั้งสุดท้ายที่คุณอุ้มกันนี่เมื่อไหร่ครับ

จริงป่ะ อุ้มขึ้นเตียงเลยเหรอ? ครับผม
ผมถามว่าอุ้มคุณน้ำหวานเนี่ยครั้งสุดท้ายอุ้มกันตอนไหน

กี่ปีแล้ว สามปี สามสี่ปี

ถ้าอุ้มไม่ครบกำหนดคุณจะทำโทษเขายังไงครับ

อาจจะต้องมีแขนขาดกันไปข้างหนึ่งอะค่ะ

แต่ว่าผมอุ้มเมียผมไม่ผ่านเวลานะครับ

กับเครื่องพิสูจน์รักครับ กติกาศึกรักต้องอุ้มในรอบนี้คู่รัก
ที่ได้ผ่านมาเจอกับเครื่องพิสูจน์รัก
ฝ่ายชายต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้

ซึ่งมีสิทธิ์เลือกได้เพียงห้าแผ่นป้าย
จากทั้งหมดสิบแผ่นป้าย
แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย
และแผ่นป้ายเวลาอีกห้าแผ่นป้าย
หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย
ก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
ก็รับไปเลย หนึ่งแสนบาท
ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้
กับเวลาตั้งต้นที่ หกสิบ วินาที
และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้
ถ้าอุ้มได้ครบตามเวลาก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน
แต่ถ้าอุ้มไม่ไหวทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์ของเครื่องพิสูจน์รัก
เกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที
และคุณน้ำหวานนะครับก็นั่งอยู่บนเครื่องพิสูจน์รักแล้วนะฮะ

ผมบอกให้เริ่มแล้วค่อยอุ้มนะครับ

ทุ่มเลย

เปล่า ฟับ

หมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบหายเจอหายเจอ

และป้ายนี้จะเป็นเงินหรือเปล่า

คุณเต้ก็เริ่มจะหมดแรงแล้วล่ะครับ

ปัดโทจะไหวไหมเนี่ย
ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ได้แล้ววางได้ครับวางได้

ทุกวินาทีที่ผ่านไปครับนะฮะวันนี้นะครับ
คู่ของคุณน้ำหวานกับคุณเต้นะครับรับกลับบ้านไป สามหมื่น บาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เยี่ยมมากเลยเมื่อยไหมหนักไหม ทำไมมันหนักเฉพาะด้านขวาด้านเดียว
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเทน้ำหนักไปตรงตัวเราจะหนักกว่าขาเราไง
ใช่ไหมอะมาดูกันครับว่าจริงๆแล้วคุณหาเจอได้ สามหมื่น บาท
คุณคิดว่าเงินหนึ่งหมื่นอยู่ที่ไหนอีกอีกสองป้าย เออ ให้พี่เลือกว่าไง
สี่แล้วกันครับ หมายเลขสี่นะครับหนึ่งหมื่นหรือเปล่าหนึ่งหมื่นหรือเปล่า
ใช่ และอีกอันหนึ่งครับ เลข เลขแปดแล้วครับ ว่าแปด
เลขแปดนะครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นหรือเปล่า โอ้โห ถ้าปรึกษา กันนะได้ล้านหนึ่งเลยนะครับ ครับ สี่แปด
และที่เหลือนะครับก็คือหมายเลขสองนี่ก็ต้องเป็นเวลานะฮะสี่สิบห้าวิก็มี
หมายเลขห้านะฮะ สิบห้าวิอีกแล้วนะครับแล้วก็หมายเลขเก้าของเรา ฟาบสามสิบวินะฮะ นานสุดก็คือสี่สิบห้าวินะ โอ้ทำไมทำไมหนูไม่ถามพี่อะจ๊ะ ว่า เห็นได้ยินแต่เสียง ก็เลยไม่อยากถาม เสียงเนี่ยฟึดฟึดฟึดฟึดฟึดฟึดฟึดอยู่เลยอะเกือบจะเอาไม่อยู่นะครับอะวัน
นี้รับกลับบ้านไป สามหมื่น บาทนะครับแลกกับข้อคิดสักนิดนึงครับว่า คุณสองคนอยู่ยังไงให้มันอยู่และมีความสุขเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน ครับผม ครับสำหรับผมนะผมคิดว่า เราเป็นตัวเรา ดำเนินชีวิตแบบเรา
ไปครับบางทีดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมอยู่ใน
หลายสถานที่ที่เราผ่านพบไปเจอเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากเป็นแบบคนนั้นคนนี้คนโน้นแบบนั้นบ้างจังเลย
นั่นแหละมันจะทำให้เราหลุดจากความเป็นตัวเราแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะหาความสุขไม่เจอ
คุณน้ำหวานครับมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับจากที่เขาพูดไป
เหมือนว่าจริงแล้วมันก็คือความเข้าใจอะค่ะเราเข้าใจในตัวเราว่าเราเป็นยังไง
เราเข้าใจในตัวของแฟนเราว่าเขาเป็นยังไงแค่นี้ค่ะความสุขมันก็เกิดแล้ว
เรารู้จักของตัวของกันและกัน
ดีมากครับดังนั้นนะครับก็คงต้องหอมแก้มให้กำลังใจกันนิดนึงนะครับ
ดีมาก
และแน่นอนนะครับเราจะกลับมาสนุกกันต่อนะครับกับรายการศึกสุดที่รักของเรานะครับ
เวลาดีสี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ทุกวันเสาร์ครับ
เรามีนัดกันนะครับ และขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ความสุขของเมียที่
บ้าน ขึ้นอยู่กับปริมาณเงินในกระเป๋าครับนะฮะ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

และแน่นอนนะครับเราจะกลับมาสรุปกันต่อนะครับกับรายการสุขที่รักของเรานะครับ
จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของคู่รักนัก
แสดงหนุ่มมากฝีมือที่มาโชว์ความแมนแฝงความรู้ใจกันไป
แล้วเสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองคู่รัก
นักแสดงขวัญใจวัยรุ่น คุณบอลวิทยวัฒน์และคุณแอบ
ทุมวารีที่จะมาร่วมศึกพิสูจน์รักจะสนุก